ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายลอตเตอรี่เขาร้องไห้แล้วนะ

เพราะว่าอะไรรู้ไหมลอตเตอรี่เหลือเต็มแผงคุณ

ก็เนี่ยจะออกรางวัลบ่ายสองอยู่แล้วอะค่ะ
นี่ดูสิเราไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เนี่ยนะคะ
เพราะอะไรทำไมคนไม่มาซื้อ
คนหันไปซื้อสลากดิจิทัลกันหมด
นี่เราไปที่ตลาดภาษีซุงนะคะอยู่ที่ชัยนาธเนี่ย
แม่ค้านะเขาบอกว่าสลากมันเหลือแบบนี้

ลูกค้าที่เคยมาซื้อที่แผงฉันลดไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
หลังจากที่เธอได้บทเรียนจากงวดที่แล้วไง
ที่เคยรับมาสิบเล่มก็เหลือห้าเล่ม
แต่คิดดูสิขนาดรับมาห้าเล่มยังเหลืออีกอะค่ะ เออนะฮะ
ไม่ต่างอะไรกับที่ตลาดริมแม่น้ำสแก่กรังที่อุทัยธานีนะ
เช้าวันนี้ประชาชนคือ
ซื้ออาหารในช่วงเช้ากันเยอะเลยนะ
แต่ประชาชนมองไปที่แผงแล้วก็ไม่เลือกซื้อ
เพราะว่าซื้อสลากดิจิทัลกันไปแล้ว
แม่ค้าบอกว่าโอ้โหถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไป
เห็นจะต้องยอมเปลี่ยนอาชีพทำมาหากินอย่างอื่น
แล้วแม่ค้าบอกตอนนี้ดูสิใกล้จะถึงเวลาออกรางวัลแล้ว
ไงเหมือนกับที่ถนนเอื้ออารี

เหมือนเป็นการฆ่าคนขายสลากให้เลิกอาชีพนี้เลยแหละ
โอ้คุณผู้ชมแต่เรื่องนี้เนี่ย
คือทางด้านโฆษกคณะกรรมการแก้ปัญหาขายสลากเกินราคาเนี่ยนะคะ

คนที่ถูกสลากดิจิทัลเนี่ยงวดสิบหกเนี่ยนะ
ยังไม่มาขึ้นเงินรางวัลรวมมูลค่าเนี่ยเจ็ดล้านกว่านะคุณ
บางคนอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าท่านถูกรางวัลนะ
คือท่านเข้าไปซื้อสลากดิจิตอลในแอปแล้วใช่ไหม ใช่

ท่านสามารถที่จะเข้าไปอะไรนะคุณ
ลงทะเบียนขอขึ้นเงินได้
ใช่ค่ะนี่กลายเป็นว่าหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสามรางวัลเนี่ย

ดังนั้นคุณต้องไปตรวจสอบทางแอปเป๋าตังค์นะ
ใครที่ซื้อไปเนี่ยไปดูซิว่าถูกหรือเปล่า
แล้วคุณก็เลือกวันที่จะไปขึ้นเงินรางวัลที่สนามบินน้ำได้เลย
ยังมีเวลานะขึ้นเงินรางวัลได้ภายในสองปีนะ
ใช่ค่ะแล้วก็คนที่ถูก
แล้วก็ขอรับรางวัลผ่านแอปเป่าตังค์ต้องตรวจเช็คนะคะ

สมมุติคุณถูกแต่เงินไม่เข้าบัญชีนี้

คือบางทีคุณซื้อสลากดิจิทัลใช่ไหม
คุณไม่มีสลากอยู่ในมือไงคุณก็ลืมตรวจ

ถ้าเรามีสลากเราเห็นแล้วเออสลากมาตรวจหน่อยสิ
แต่ปรากฏซื้อสลาก ดิจิทัลไปเอาลืมแล้ว ถามว่า คุณภาพ

ซื้ออะไรไปยังไงนะไม่ได้แคปหลักฐานไว้นะ
พอไม่ได้ตรวจเงินคุณก็จะไม่รู้ว่าถูก
พอไม่รู้ว่าถูกคุณก็ไม่ไปขึ้นเงิน

เขามีเงินกองอยู่ที่สำนักงานสลาก
ล้านนะเป็นเงินรางวัลนะฮะ